คุณผู้ชมครับจากปัญหาเรื่องของหน้ากากอนามัย
มันหาไม่ได้มันราคาแพงมันขาดแคลน
ก็ทำให้มีหลายคนหันไปเย็บหน้ากากผ้าใช้แทน
ปัญหานี้ยังไม่จบใช่ไหมปัญหาหน้ากากอนามัยหาไม่

สุดท้ายก็เลยต้องมาเย็บหน้ากากผ้าใช้เอง
แล้วคนที่เขาใจบุญและเขามีความสามารถในการเย็บผ้า

ชมมากแล้วที่สำคัญเป็นคุณยายห้าแผ่นดิน

คุณยายยังพอมีเรี่ยวแรงมีกำลังในการทำอะไรแบบนี้อยู่

ฉันจะขอให้ทุกคนนั้นรอดปลอดภัย
ก็เลยต้องมานั่งเย็บหน้ากากอนามัย
คุณยายเนี่ยนะเป็นคุณยายทวดห้าแผ่นดิน
คุณยายพอรู้ว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยขาดแคลน
ก็ตัดสินใจคุณคิดดูนะอายุเก้าสิบห้า
ต้องการช่วยสังคมแบบนี้ถือเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน
อยากจะปรบมือดังจริงนะนะครับ
เช่นเดียวกันกับทางด้านของพระพรชัยสิริพัทโทอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นพระลูกวัดราชสัทธาธรรมที่สิงห์บุรี

นี่ชื่อว่าอะไรมาร์ทพระธรรม
เอาแจกจ่ายญาติโยมขณะที่ออกบินทบาท
รวมไปถึงญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดด้วย
หลวงตาเองก็เอาผ้าจีวอนนี่แหละครับ

ได้มาจากเงินที่บรรดาผู้ใจบุญนำไปถวายให้กับวัด
หลวงตาก็บอกว่าที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่คิดจะขายทำแจกอย่างเดียว
ส่วนใครต้องการจะเย็บหน้ากากผ้าก็อัตมาสอนด้วย
เรียนที่วัดได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนที่หนองคายครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของวัดโพชัย
นำจีวอนใหม่ใหม่ที่ยังไม่ได้มีการใช้เลยของทางวัดเนี่ย
ที่ไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมพระธรรมมงคลรังศรี
ซึ่งแต่ละวันนั้นจะมีพระพิสุขสงฆ์ร่วมพิธีจำนวนมากครับ
แต่ว่าพระเองท่านก็ขาดหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย
ในการป้องกันเชื้อจากการแพร่เชื้อต่างของญาติโยมด้วยนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังนำไปถวายให้กับพระสงฆ์ในพื้นที่อื่นด้วยของจังหวัดหนองคาย
เป็นการร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า